ผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟัง หลายคนอยากฟังมากๆด้วย เรื่องร่วมรัฐบาลเนี่ย กับก้าวไกลฮะก้าวไกลกับเพื่อไทยร่วมกันได้ไหม
ผมคิดว่าได้แน่นอนครับเพราะว่าเพราะว่าเราเรามาจาก เรายึดโยงพี่น้องประชาชน นะครับ
เราก้าวไกลชัดเจนไม่เอารัฐประหาร นะครับแต่เราก็ไม่ยังไม่ได้เคยไปคุยกันเรื่องรายละเอียดของนโยบาย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องของรัฐประหารนี่ไม่ไม่ไม่เอาเหมือนกันแน่นอน มีจุดยืนตรงกันแน่นอน ครับ อืม
ครับ ใช่ไหมครับนโยบายอื่นๆก็ต้องมาพูดให้ชัดเจนก็ต้องมาคุยให้ชัดเจนเพราะบางเรื่องก็ยังไม่ชัดเจน
ใช่บางเวทีก็สมัยก่อนผมก็อ่านสื่อมาว่าคุณพิธาเอากัญชาเสรีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับหรือว่าเอากัญชาเพื่อการแพทย์
ใช่ไหมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่จะแก้ หรือจะยกเลิกใช่ไหมครับของเรานี่คือแก้ไขในบางข้อเพื่อให้เหมาะสมใช่ไหมครับเพื่อเพื่อเพื่อให้เพื่อให้มันถูกต้องใช่ไหมครับ
ของเขาว่ายังไงเขาแก้หรือเขาเขายกเลิกใช่ไหมครับแล้วเรื่องนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยเขาเห็นด้วยไหม ใช่ไหมครับหลายๆอย่างมันมีมันมีเยอะครับ
แต่พรรคเพื่อไทยเราเองเราก็ให้ความสำคัญกับกระทรวงวัฒนธรรม
เพราะว่าการที่ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนมา
เราก็รู้อย่างผมไปเมืองจังหวัดน่านมา
เนี่ยจังหวัดเล็กมีสอสอสามคนมั้งใช่ไหมครับ
แต่ว่าเป็นจังหวัดที่อุดมไปด้วย วัฒนธรรม
จนเขาให้เป็นคู่แฝดกับเมืองหลวงพระบาง หลวงพระบางนี่กับประเทศลาว
เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเราอยู่แล้วหลวงพระบางได้เป็นมรดกโลก
ใช่ไหมครับน่านเนี่ยเป็นเมืองคู่แฝด ไม่มีเหตุผลใดๆที่น่านจะได้จะไม่ได้เป็นมรดกโลก
ถูกไหมครับแต่ต้องการให้กระทรวงวัฒนธรรม ช่วยผลักดันกับยูเนสโก
การที่จะผลักดันตรงนี้ต้องมีกระทรวงวัฒนธรรม เป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดน่าน ครับ
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกล
สมมุติว่ากระทรวงนี้เป็นของเป็นของพรรคก้าวไกล

ในการที่จะผลักดันน่านให้เป็นเมือง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าหลวงพระบางเป็นน่านเป็นเนี่ย

นะครับแล้วถ้าเกิดตรงนั้นเป็นไปได้เนี่ย

ก็เหมือนไปอิตาลีไปฟลอเรนซ์กับไปมิลาน

การจราจรถ้าเกิดจะขับรถก็ห้าชั่วโมงนะ

ใช่ไหมครับก็ต้องการกระทรวงคมนาคมมาช่วย

ใช่ไหมครับถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยคุมกระทรวงคมนาคม

ให้ขยายสนามบินน่านให้บินจากหลวงพระบางมาที่นี่ได้

นี่คุยเรื่องเรื่องกระทรวงกระทรวงแบบโอ้โหนี่แสดงว่า

เราไม่ใช่คุยเฉยแค่กระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคม

ที่คณะกรรมการบริหารของทั้งสองพัก

ที่เราต้องไปคุยกันเพื่อที่จะ

ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา หา
ตอนนี้๑๗นาฬิกา๓๐นาทีเป็นต้นไป
นาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ